ครับผมรวบรวมหลักฐานขอหมายจับอีกหนึ่งชุดนะครับ
หลังจากที่ตอนแรกเนี่ยไม่มีการแจ้งข้อหาฟอกเงินนะครับ
โดยมีคุณชูวิทย์นี่แหละออกมาเปิดโปรงแล้วก็มาแฉ
นักงานการสอบสวนแถลงความคืบหน้าคดีนายชัยนัทกรชายานันท์นะครับหรือว่าตู้ห่าวครับกับพวกครับตามที่อัยการสูงสุดเนี่ย
มีคำสั่งมอบหมายพนักงานสอบสวนโดยให้พนักงานสอบสวนหน่วยงานต่าง
ทำการสอบสวนครับก่อนที่จะเสนอขอให้สารอาญากรุงเทพใต้นะครับ
ออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมจากผู้ต้องหากลุ่มเดิมครับที่ถูกจับแล้วเนี่ย
อีกจำนวน สิบห้า หมายด้วยกันนะครับแล้วก็จับกลุ่มตามหมายจับได้สิบคนครับ
สำหรับการสอบสวนตอนนี้เนี่ยยังไม่แล้วเสร็จนะครับเพราะอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็โดยผู้ต้องหาชุด สิบห้า คนเนี่ยที่ขอสารออกหมายจับล่าสุด
แต่ละคนเนี่ยมีความผิดแตกต่างออกไปนะครับแบ่งเป็นสองกลุ่มครับคุณผู้ชมครับ
คือกลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มฟอกเงินอย่างเดียวครับและกลุ่มที่สองคือกลุ่มสมคบกันฟอกเงิน
สมคบกันทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดและองค์กรความผิดข้ามชาตินะครับ
โดยขณะนี้เนี่ยเรายังต้องรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
เพื่อขอสารออกหมายจับผู้ต้องหาอย่างน้อยอีกหนึ่งชุด
ซึ่งคาดว่าจะขอสารออกหมายจับได้อีกนะครับผมก่อนสิ้นปีนี้นะฮะ
ส่วนของนายตู้ห่าวเนี่ยมีพยานหลักฐานชัดเจนแล้วว่าเข้าข่ายกระทำความผิด
ฟอกเงินครับโดยจะแจ้งข้อหาเพิ่มภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะครับ
แล้วก็ตามยึดทรัพย์นะครับจะเป็นความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
ซึ่งเป็นข้อมูลในข้อหาฟอกเงิน
จะแยกส่วนต่างห่างจากจากคดีอาญา
เป็นขั้นตอนหนึ่งนะครับที่จะยื่นขอให้ศาลเนี่ย
ยึดทรัพย์สินที่อยู่อำนาจของปปศนะครับ
อาจจะประสานข้อมูลเข้ามาในสำนวนก็ได้
เมื่อถามว่าภรรยาของนายตู้ห่าวเนี่ย
นะครับผมมีข่าวว่าถูกแจ้งข้อหาใดบ้าง

ใช่ครับนะฮะมีทั้งเป็นที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐด้วย
แล้วก็รวมถึงเป็นนักธุรกิจด้วย

นายกุณธนิตนะครับกล่าวว่าภรรยาของตู้ห่าวเนี่ย

อันนี้นี่ก็เป็นภรรยาหนึ่งคนนะของนายตู้ห่าวนะครับ
แต่การสอบสวนยังไม่หยุดครับถ้าภายหลังพบว่า
มีส่วนร่วมกับยาเสพติดหรือว่าองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ย
ก็สามารถแจ้งข้อหาเพิ่มเติมได้
โดยพนักงานสอบสวนจะนำผู้ต้องหาเนี่ย
ไปยื่นคำร้องฝากขังที่สารอาญากรุงเทพใต้นะครับ

ส่วนผู้ต้องหาที่จะได้การประกันตัวเนี่ย
หรือไม่ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลนั่นเองนะครับ
ขณะเดียวกันครับเจ้าที่ตำรวจสนยานวาควบคุมตัว
พันตำรวจเอกหญิงวันนาอ่าวัดวัฒนารีนะฮะวัฒนารีนะครับ
กรเชียนันนะครับผมภรรยาของนายตู้ห่าว
ไปฝากขังสารอาญากรุงเทพใต้ในข้อหาฟอกเงินนั่นเองนะครับ
โดยมีการวางกำลังเจ้าที่แล้วก็ตำรวจศาลเนี่ย
ในการดูแลความปลอดภัยป้องกันการหลบหนี
ซึ่งระหว่างนำตัวขึ้นรถพยานภรรยาตู้ห่าว
ก็ไม่ได้พูดจาอะไรนะครับแก่สื่อมวลชนนะครับ

จนไม่สามารถสังเกตสีหน้าและท่าทางได้นะครับ

รวมถึงนางพัชรินนะครับอิทธิวัฒนา

ก็จะถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยควบคุมตัว
ส่งฝากขังยังศาลอาญากรุงเทพใต้เรียบร้อยแล้วเช่นกันครับ นั่นแหละ
ก็เรียกว่าตอนนี้ก็ขยายผลนะครับ
แล้วก็ดูว่าใครเนี่ยมีความผิดในฐาน
ร่วมกันฟอกเงินแล้วก็รวมถึงกลุ่มฟอกเงินอย่างเดียว

เพราะว่าคุณชุวิตได้ไปสืบมาเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยมันหลายขั้นตอนมากกว่าจะถึงเงินเนี่ยกว่าจะถึงนายตู้ห่าว
ซึ่งจากผับจินลิงเนี่ยหรือว่าธุรกิจอื่นเนี่ยที่เป็นธุรกิจสีเทาเนี่ย
เขาก็จะโอนให้กับคนจีนซึ่งมีเป็นมือซ้ายและมือขวาของนายตู้ห่าว
หลังจากนั้นเนี่ยก็โอนไปให้กับคนจีนอีกคนนึง พอโอนให้คนจีนแล้วก็โอนให้กับบัญชีม้า
โอนให้บัญชีม้าเสร็จเรียบร้อยก็จะโอนไปที่โมเดิร์นเจมส์ซึ่งเป็นของนายตู้ห่าว
เพราะฉะนั้นแล้วสี่ทอดนะฮะกว่าจะถึงนายตู้ห่าวนะฮะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้จากการขยายผลแล้วเขาบอกว่าทำเป็นขบวนการ
เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้มีหลักฐานแน่นอนซึ่งอัยการสูงสุดตอนนี้ก็เรียกได้ว่าค่อยๆออกหมายจับทีละกลุ่มทีละกลุ่มทีละกลุ่มนะฮะ
ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ